ทีมชาติไทยนะคะก็มีคิวที่จะลงอุ่นเครื่องกับคองโกในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะคะ แล้วก็มีการประกาศผู้เล่น ยี่สิบสาม ผู้เล่นที่จะลงแข่งขันในเกมนัดนั้นด้วย
ซึ่งมีชื่อของเจ้ามุยธุรสินแดงดากลับมาติดทีมชาติในรอบสี่เดือน
อากิระนิชิโนะนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยค่ะก็ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะที่จะลงอุ่นเครื่องเกมที่จะพบกับคองโกในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะคะ
ผู้เล่นที่ถูกเรียกติดในครั้งนี้นะคะ

มีศิวลักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมยูเนเต็ดนะคะ

แล้วก็ชัดชัยบุตรพรมจากบีจีปฐุมยูไนเต็ดค่ะ
กองหลังในชุดนี้ไม่มีทริสตองโดที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะคะ
แต่ก็ยังนำมาโดยเทียทรบุญมาทัน
ร่วมด้วยอดิษรพรมรักแล้วก็มาโนเอลชอมเบีย
ส่วนกองกลางค่ะก็นำมาโดยเมซี่เจชนะทิพย์สงกระสินจากทีมคอนซาโดเรซัปโปโรนะคะ
ส่วนสองนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกสองเกมแรก
อย่างสหรัฐอยู่เย็นและพิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุลก็ยังอยู่ในทีมค่ะ
กองหน้าในทีมชุดนี้นะคะมีสามคนแล้วนะคะ
คนที่ว่ามีธีรสินแดงดาสุภาชัยใจเด็ดแล้วก็สุพนัทเหมือนตา
สองนักเตะจากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ ส่วนการรายงานตัวนะคะ
ผู้เล่นที่มีโปรแกรมไทยลีกในวันที่สองตุลาคมค่ะก็จะเข้ามารายงานตัววันที่หกตุลาคม
ส่วนผู้เล่นที่ลงเล่นในวันที่ สาม ตุลาคมก็จะรายงานตัววันที่ เจ็ด ตุลาคมค่ะ
ก่อนที่จะมีโปรแกรมลงอุ่นเครื่องนะคะเจอกับคองโกในวันพฤหัสที่สิบตุลาคมนี้นะคะ
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา หกโมงครึ่ง แล้วก็สามารถชมสดได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ด้วยค่ะ
หลังจากนั้นก็มีเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่มจีนนัดที่สามรออยู่
แข่งขันวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม
ก็ห้ามพลาดแข่งขันหนึ่งทุ่มตรงนะคะเข้าสัญญาณถ่ายทอดสด
ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา หกโมงครึ่งเป็นต้นไป